กลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อนะคะมาเบรกนี้มาตามถึงถึงความหล่อของอองตวนปินโตกันบ้างดีกว่านะคะ
นักมวยหนุ่มลูกครึ่งคนนี้นะคะมาคราวนี้ขอเปลี่ยนแนวมาเล่นภาพยนตร์บ้างค่ะ
งานนี้ค่ะหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอองตวนถึงยอมใจอ่อนรับแสดงเรื่องนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะมีผู้จัดหลายคนค่ะหลายค่ายด้วยติดต่อมาเยอะมากนะคะ
แต่ว่าอองตวนปฏิเสธหมดเลยทั้งที่เป็นแนวบู้แนวถนัดของตัวเขาเอง
งานนี้ค่ะไม่รอช้าเราส่งสาวสวยที่สุดในบันเทิงไทยรัฐของเรา
พี่แจ๊กกะรีนฝากไปถามให้หน่อยค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนฝากไปถามหน่อยค่ะ
ตั้งใจไว้ว่าหนังเรื่องแรกที่ออกมาคือไม่อยากให้เป็นหนังบูอยากให้เป็นหนังที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย
คือก็คุยกันก่อนมันมีข้อแม้ว่าในหนังเรื่องนี้คือจะต้องแก้ผ้า

แต่ก็กังวลว่าออกมาแล้วมันจะผมจะเล่นผมจะทำได้ไหม

ส่วนงานด้านกีฬาแฟนไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า
องตัวยืนยันว่าไม่ทิ้งอย่างแน่นอนค่ะ

จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปคว้าแชมป์จากทั่วโลกมาให้ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเปิดสังกัดของตัวเองนะ

แล้วก็ทำสตูทำห้องซ้อมให้ทีมทุกอย่างเรียบร้อย
ก็พยายามที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ได้
เพื่อที่จะไปแข่งทั่วโลกให้ได้
จะพยายามทำหน้าที่เพื่อจะเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ได้
นี่แหละคุณเขาบอกว่าทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
สุดยอดแห่งการทุ่มเทต้องยกให้อองตัวเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผลงานเขามีเยอะมากนะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นหนังนะรวมไปถึงงานอีเวนต์
แล้วเนี่ยยังหันมาเอาดีด้านธุรกิจด้วย
ไม่รู้ว่าจะเมคมันนี่เก็บเงินไปขอใครหรือเปล่านะคะ